โอ้โหก็ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนค่ายเปลี่ยนมาอยู่ค่ายใหม่แล้วนะคะ

คนก็เมาส์บอกว่าแปมเธอไม่ได้ไปร้องเพลงเธอไปทำหน้ามาสิบรอบแน่นอน

รวมไปถึงเพื่อนซีของเขาจันจิแฟนมาริโอ

มือแบบมูเตรูที่หลายคนแบบว่าเอออยากจะใช้แบบว่าเป็นเครื่องราง
หาคู่หาอะไรที่นางใส่ในคอเนี่ย
กลายเป็นว่าตะกุดราคาแค่นี้ทำไมเอามาขายแพงเป็นหลายพัน

ไปฟังแปมทั้งเรื่องหน้าแล้วก็เรื่องให้กำลังใจเพื่อนซีจันจิกันเลยค่ะ
โฟกัสเรื่องงานเพลงไว้ก่อน
ใช่แต่ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วค่ะ

แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็อายุเราก็มากขึ้น
น่าจะเป็นเรื่องลุคด้วยค่ะที่เราแบบเปลี่ยนจากก่อนหน้านี้ไปประมาณนึง
จันจิมีจะคุยกันเรื่อยแต่ไม่ค่อยได้เจอค่ะมีบ้างนานที
แปมว่าจันจิแข็งแรงอยู่แล้วค่ะเคนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้สบายมากไม่เป็นไร
คือเขาก็เข้าใจหลายมิติเรื่องที่เกิดขึ้น
แบบเข้าไปติชมนางว่าอันนี้สวยอันนี้แบบสไตล์ดีมาก
ยังไงก็สู้นะจ๊ะและทุกคนด้วย